คนร้ายที่บุกไปยิงตายายในร้านขายของชำ
เสียชีวิตนะฮะเสียชีวิตหนึ่งสาหัสหนึ่ง
นะครับสอบปากคำพยานแวดล้อมแล้วนะครับ
มันเหมือนไม่ใช่การชิงทรัพย์อ้าวแล้วมันยังไง
กันแล้วเนี่ยพลตำรวจตรีวรวัตรมะลินะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินลงพื้นที่ไปติดตาม
ความคืบหน้าคดีคนร้ายบุกยิงสามีภรรยาชาวตะบนนาจำปา
อำเภอดอนจานจังหวัดกาลสินฮะ ยิงในบ้านเลยนะเนี่ยฮะ ทำให้ภรรยานะครับ
เสียชีวิตส่วนสามีเนี่ยบาดเจ็บสาหัสครับ เหตุเกิดขึ้นที่
ร้านค้าขายของชำเลขที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับที่อำเภอดอนจาน
จังหวัดกาลสินยี่สิบแปดเมษายนไปพบศพนางนวล อาตมะสมศรีนะฮะ
อายุหกสิบสี่ปีเจ้าของบ้านเนี่ยถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดหนึ่ง
นัดนะครับเข้าที่ไหนแก้มขวากระสุนฝังนอนเสียชีวิต
อยู่ในบ้านใกล้กันนะครับพบคราบเลือดนะครับแล้วก็
ที่ใต้เก้าอี้นะฮะเป็นเก้าอี้นั่งพลาสติกสีชมพูวาง
อยู่หน้าบ้านส่วนนายประเทืองครับ นายประเทืองอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
นะฮะสามีเนี่ยถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันที่ศีรษะด้านหลัง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับหน่วยกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบหัวกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
หัวตกอยู่นะจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุเป็นช่วงที่ฝน
ฝนตกอะแล้วไฟฟ้าดับนะฮะไฟฟ้าดับแต่ชาวบ้านได้ยินเสียงคล้ายรถยนต์เนี่ย
แล่นมาจากถนนนะฮะทางหมู่บ้านดงเย็นมุ่งหน้าเข้าทางหมู่บ้านนาจำปานี่แหละ
แล้วมาจอดที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุปั้งปั้งปั้งสามนัดแล้วรถแล่นออกไปครับ
นะฮะชาวบ้านมาดูอ้าวนางนวลถูกยิงเสียชีวิตซะแล้ว
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสั่งเลยนะครับ
ติดตามคนร้ายระดมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาคสี่ส่วนที่กำลังกับชุดสืบนะครับ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินชุดสืบสพดอนจานสพเมืองกาลสิน
โอ้โหเอามาหมดเลยสพสมเด็จสพนามนนะฮะจะตามให้ได้คนร้ายนะครับ
สำหรับจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมเนี่ยคาดว่าไม่น่าจะเป็นการชิงทรัพย์
เพราะว่าทรัพย์สินอยู่ครบ ตำรวจสันนิษฐานไว้สี่ประเด็นนะครับ
พิพาทเรื่องที่ดินหรือเปล่าการปล่อยเงินกู้นะฮะค่าล้างหนี้หรือเปล่า
ธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือว่าทรัพย์สินมรดกอื่นนะครับ
แต่ว่าให้น้ำหนักไปที่ข้อพิพาทเรื่องที่ดินนะฮะคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่นะครับ
ก็น่าจะเป็นมือปืนอาชีพแหละนะครับพุ่งเป้าจะฆ่าทั้งสองคน
ขณะที่นายขจรศักดิ์ยุบลเลิศอายุสี่สิบสามปีหลานของผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าโอ้โหมันอุกอาจมากครับที่ทำกับผู้สูงอายุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ฝนก็ตกไฟก็ดับส่วนเบาะแสของคนร้ายเนี่ยเขากับญาตินึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นใคร
เพราะไม่เคยทราบว่าผู้ตายไปมีปัญหาหรือข้อพิพาทกับใครแต่ที่น่าสังเกตฮะ
น่าสังเกตมันมีสัญญาณสิบวันก่อนได้ รถเก๋งสีดำมาจอดหน้าบ้าน เหมือนจะมาดูลาดเลาครับ มีพิรุธก็คือมีรถเก๋งช่วงวันสิบวันก่อนเนี่ย มาจอดแต่ว่าบ่ซื้อของบ่ลง